แต่ว่าจังหวะนี้ค่ะช่วงท้ายของการประชุมเนี่ยนะคะ
ท่านนายกรัฐมนตรีเปิดเพลงอย่ายอมแพ้

ของคุณอ้อมสุนิสาสุขบุญสังเปิดจากมือถือของท่านนะคะ

ใช่แล้วก็ร้องเพลงด้วยเดี๋ยวลองฟังค่ะ

ขอบคุณท่านรัฐมนตรีขอบคุณท่านรองนายกทุกท่านนะครับ เรากำลังทำภารกิจสำคัญให้กับประเทศชาติในเวลานี้
หลายคนก็พยายามตีความว่าท่านนายกรัฐมนตรีหมายถึงอะไร
ไม่ยอมแพ้โควิดสิบเก้าหรือเปล่า
หรือไม่ยอมแพ้อะไรก็มันเป็นการประชุมสบสเกี่ยวเรื่องกับเศรษฐกิจ

แต่ว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเมื่อวานนี้ร้อยเอกธรรมนัฐก็พูดในลักษณะที่ว่า
ก็ผมเป็นคนพูดตรงอาจทำให้บางคนไม่ชอบไม่ยอมรับความจริงก็เลยต้องแยกกันอยู่อะไรแบบนี้
บางคนที่ไม่ชอบก็ไม่รู้ใครเหมือนกัน
ก็อาจจะหมายถึงไม่ยอมแพ้ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ
อุปสรรคอะไรอย่างนี้ใช่ไหมในการเดินหน้าประเทศชาติบ้านเมืองต่อ

นี่อย่ายอมแพ้นะฮะ

พักร่วมฝ่ายค้านนะฮะไปดูหน่อยนะครับ
วันนี้นายแพทย์ชนละนานศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
และผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรนำรายชื่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม สส.
เสนอยัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อซักถามข้อเท็จจริง
หรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรีซึ่งเป็นการอภิปรายแบบไม่มีการลงมตินะฮะ
ยื่นยติต่อสภาประธานสภาผู้แทนรัศดรคุณชวนหลีกภัยเรียบร้อยแล้วนะครับ
คือภาคฝ่ายค้านบอกว่าขณะนี้สินค้ามีราคาแพงขึ้นเกือบทุกอย่าง

เลยขอเสนอเนื้อหาในยติหลักสี่ประเด็นในการขออภิปราย
คือข้าวของแพงค่าแรงถูกจากการบริหารประเทศที่ล้มเหลว
ปกปิดข้อมูลเรื่องการระบาดของอฮิวาแอฟริกาในสุกร

รวมทั้งเรื่องการขาดความจริงใจในการปฏิรูปการเมือง

นี่นะครับพักฝ่ายค้านได้ยื่นขอเปิดอภิปราย
แล้วก็ซักถามปัญหาต่อคณะรัฐมนตรีแบบไม่มีการลงมตินะฮะ
เดี๋ยวก็ต้องรอฟังว่าทางประธานสภาเนี่ย
ท่านจะบรรจุยติให้มีการอภิปรายกันได้วันไหนอย่างไรนะครับ ค่ะ